ว่ากันด้วยเรื่องของอุบัติเหตุเนาะ ก็ต้องยอมรับแหละว่าอุบัติเหตุมันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอก มันเกิดขึ้นได้เพราะมันคืออุบัติเหตุและมันเกิดขึ้นได้ แม้กระทั่งทุกวินาทีค่ะคุณเหมือนหญิงสาวสองคนนี้ค่ะเจอเรื่องราวอุบัติเหตุแบบ จังๆค่ะอืมเออ

งั้นงั้น โอ้โหจุกเหมือนกัน
อันนี้คือเขาเข้ามาจอดรถไกลนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว

คือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแบบไวมากคุณผู้ชม

จากภาพของกล้องวงจรปิดในร้านอาหารนะคะคือบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้เพราะว่าสองสาวเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์มาไปซื้ออาหาร แล้วจู่ๆเขาบอกว่าเกิดควบคุมรถไม่อยู่อ๋อ
ก็เลยรถเนี่ยพุ่งเข้าไปชนโต๊ะภายในร้านอาหารแห่งหนึ่งตรงนี้

โหคุณโชคดีนะที่ไม่มีใครนั่งอยู่

สาเหตุที่เกิดขึ้นเขาบอกว่าน่าจะมาจากการค้างของเกียร์นะ
หรือเบรกของรถคันนี้ค้างอะไรประมาณนี้ดิฉันไม่แน่ใจนะ
แต่ว่ายังไงก็ดียังไงก็ตามนะคะ
ก่อนที่เราจะขับขี่รถออกจากบ้านไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่
รถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานอะไรก็แล้ว
แต่คุณต้องตรวจดูนะว่ารถเราเนี่ยพร้อมในการใช้ขับขี่ในวันนี้หรือเปล่า
มอเตอร์ไซค์ก็ต้องตรวจนะไม่ใช่คิดว่าไปใกล้
ส่วนใหญ่ก็คิดว่าเออขี่มอเตอร์ไซค์ขี่จักรยานไปซื้อของแค่นี้เองอะไร
ก็ดูเช็คนิดนึงว่ารถมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะ
อันนี้ก็เป็นแบบอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นแต่อยากให้ระมัดระวัง
แล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่าลืมสวมใส่หมวกกันน็อกนะคะมันช่วยได้